วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินเข้าพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ
คุณเศรษฐาเนี่ย ก็ถามนักข่าวก็ถามคุณเศรษฐาเลยว่า
เอาละพร้อมจะเป็นแคนดิเดตนายกหรือยัง
ค่ะ นี่ เป็นวันแรกนะฮะ
ที่คุณเศรษฐาเดินทางเข้าพักเพื่อไทยอย่างเป็นทางการ
เขาก็ถามว่านี่แหละมาเป็นคาดิเดตนายกหรือเปล่า
นะฮะนี่ ปรากฏว่าวันนี้ก็เป็นประธานที่ปรึกษาของอุ๊งอิ๊ง
ก็ยังเร็วเกินไปที่จะตอบเรื่องแคนดิเดตนายก
อันนี้คุณเศรษฐาเขาบอกอย่างนี้
อันนี้ผู้บริหารพรรคทุกคนก็ลองฟังสักนิดหนึ่งได้ไหม

ในหลายๆครั้งก็อาจจะต้องไปฟังความคิดเห็นของของผู้นำท้องถิ่นด้วยเหมือนกัน

อันนี้แหละที่มีข่าวลือกันว่านี่คือหนึ่ง
คันดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยส่งสามคนแน่นอน ค่ะ
วันนี้นายกเข้าไปร่วมกิจกรรมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัคร
พักรวมไทยสร้างชาติ ว่าตนเนี่ยมีความเชื่อมั่นในสมาชิกของพรรคที่มีหลากหลาย
หลายกลุ่มหลายวัยเพราะเราต้องการเดินหน้าทำงานให้คนทุกวัย รวมถึงกลุ่มเปราะบาง
กลุ่มที่มีปัญหาต่างๆเราต้องทำให้ทุกคนเนี่ยมีประโยชน์สูงสุดจากการทำงาน
ปรากฏนักข่าวเธอ ไม่รู้ไปปั่นแกหรือเปล่า นะมั่นใจเหรอ
จะสู้พักอื่นเขาได้ ไปถามแกอย่างนี้ไง มั่นใจใช่ไหม ค่ะ
จะสู้พรรคอื่นใช่หรือเปล่าพลเอกประยุทธ์แน่นอนเมื่อถามว่าในวันเดียวกันเนี่ย
วันนี้พรรคเพื่อไทยเองก็เปิดตัว ฮะ ฮะก็เปิดตัวคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยนะฮะ
ก็พักก็ลองไปฟังบิ๊กตู่เขาพูดสิเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกบ้านเมืองของเราเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจของใครเอาไปฟังกันฮะ ส่งไป ส่งไป แล้วก็เด่นตรงไหนอะ โทษนะครับ ไม่ใช่ที่เขาเสนอกัน
ประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจ

ไม่ใช่เศรษฐกิจหรือธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง

เอาละปรากฏขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะฮะ

คือเอาง่ายพลเอกประยุทธ์เขาก็สรุปมาโดยรวมอย่างนี้
ประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจ

คุณเศรษฐาทวีสินก็เปิดตัวเข้าพักเพื่อไทยอย่างเต็มที่แล้วนะ
ก็บอกท่านเป็นผู้ใหญ่ผมมีวัยวุฒิแล้วก็ประสบการณ์น้อยกว่าท่าน
นี่เป็นสิ่งที่คุณเศรษฐาพูด นะ ถูก อันนี้ก็สรุปขึ้นมาอย่างนี้
ขณะเดียวกันนะฮะเขาก็บอกว่า นายกเนี่ยเขาบอกว่า
ด้านการเงินการธนาคารการพาณิชย์การอุตสาหกรรมทั้งหมด
ต้องมาคุยด้วยกันไม่ว่าใครจะเก่งด้านไหน
เขาก็ว่าอย่างนั้นในตัวของเขานะฮะ
แล้วก็เมื่อสั่งไปแล้วหรือติดตามกฎหมาย
ก็ไปได้อีกทีก็อยู่ดีแต่ต้องแก้ไขตรงนี้
แล้วรัฐบาลชุดหน้าก็ต้องทำแบบนี้แหละเข้าใจหรือยัง
เลิกถามสักที นะถึงว่าคือเอาง่าย
คนถามถึงหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ของนายก
คือเนื่องจากว่าตอนนี้คนเลือกตั้งเขาไม่สนใจอะไรเลยนะ
เขาสนใจเรื่องอะไร ปากท้อง ปากท้อง ปาก ท้อง ค่ะ
เอาตรงใครอยากเขาอยากรู้ว่าใครจะมาแก้วิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนี้
พักไหนแต่ละคนเขามีดาวเด่นยังไงบ้าง ขนาดเดียวกันคุณนฤมล
จำได้ไหมฮะคุณนรมนที่เมื่อก่อนเราไปเรียกเขา
บิ๊กอาย อ่าเป็นรัฐมนตรีช่วงหนึ่งคุณนฤมลเนี่ย อ่า
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าพักเนี่ยจริงแล้ว
ก็มีเป้าหมายรักษาที่นั่งเดิมการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย
พักได้สิบสองที่นั่งเกินหนึ่งในสามของการเลือกตั้งครั้งนี้
เขาก็บอกว่าต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างอันนี้หมายถึงกรุงเทพ
กรุงเทพกลายเป็นจุดศูนย์กลาง

คุณนฤมลบอกเอาละพลังประชารัฐครั้งนี้

เพราะครั้งที่แล้วเขาได้มาสิบสองที่นั่ง
แล้วก็กรุงเทพมหานครมีลักษณะแตกต่างจากพื้นที่อื่น
ประชาชนอาจไม่ได้ตัดสินใจเลือกผู้สมัครที่นโยบาย
แต่ตัดสินใจเนี่ยเลือกตัวผู้สมัคร

พักไม่มีการเปิดดิวกับพักเพื่อไทย

กำลัง มีดิวกับพักเพื่อไทยใช่ไหม

เขาบอกว่าเขาไม่มีดิวกับพักเพื่อไทยและพักอื่น

เรื่องนี้ไม่มีพักใดพูดกันล่วงหน้าอยู่แล้ว
เพราะว่ามันจะต้องดูผลการเลือกตั้ง

พลังประชารัฐเองก็ส่งลงทุกเขต

ความสงบจะเกิดขึ้น
เอาละถ้าวันนี้คุณเลือกพลเอกประวิตร
ความสงบในประเทศไทยจะเกิดขึ้น
อันนี้ก็การเมืองวันละนิดวันละหน่อยแล้วกันเน

กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา